จากข่าวเศร้าในวงการบันเทิงเมื่อวานนี้นะครับการเสียชีวิตของพี่ตัวสรรยูนะฮะ
วันนี้ข่าวเศร้าในวงการการเมืองแล้วก็สายวิชาการด้วยนะครับ
เพราะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาอาจารย์โต้งครับนายไกรศักดิ์ชุนฮวัน
ลูกชายคนเดียวของพลเอกชาติชายชุนฮวันอดีตน้ำมนตรีได้เสียชีวิตลงด้วยวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวชุนฮวันด้วยนะครับ

อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนฮวันนะครับเสียชีวิตลงด้วยวัยเจ็ดสิบสองปี
ช่วงค่ำที่ผ่านมาหลังจากเข้ารักษาอาการโรคมะเร็งที่โคนลิ้นนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลสุริราชมานานหลายปีนะครับ
ค่ะอาจารย์โต้งเป็นมาแล้วทั้งนักการเมืองนะคะ
ก็คือสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครราชศรีมา
เคยเป็นอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย
และเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะอาจารย์นักวิชาการสายอนุรักษ์
และเป็นคนที่ชื่นชอบงานศิลปะค่ะ
ซึ่งบุตรสาวก็คือทิศนาชุนฮวันได้โพสต์อะไรในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ระบุว่าภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดเป็นลูกพ่อทุกชาติไปค่ะ